สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าวันนี้หลายพื้นที่อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปมีคนส่งข้อความมาบอกว่าโอ้โหอากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นอีกแล้วจะหนาวเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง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

ที่จะมาเติมเต็มความเย็นๆสบายๆในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่คือกราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นการแสดงลักษณะการแผ่ลงมาของบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น
คุณผู้ชมดูสีน้ำเงินดีๆนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มีการแผ่ลงมาในลักษณะแผ่ลงมาจากฝั่งตะวันออกนะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการแผลลงมาของความหนาวเย็นจะเบี่ยงมาปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่คือเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่าสี น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา จะมีการเบี่ยงมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
มาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนสีฟ้าส่วนใหญ่ก็จะกินพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่
นั่นก็หมายความว่า หลังจากนี้ครับ ปีกตะวันตกของประเทศไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางก็จะได้รับความหนาวเย็นมากกว่าฝั่งตะวันออก
หลังจากนี้ฝั่งตะวันออกก็จะเริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวขึ้นแดดตอนกลางวันก็จะเริ่มร้อนขึ้น
ช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยใครที่จะเดินทางใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องระวังหน่อย
อีสานจะเริ่มมีฝน กลับมาตกโปรยปลายตามบางจุดบางพื้นที่นะครับดังนั้นใครจะออกจากบ้านก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้เป็นช่วงที่มีกระแสลมนั้นเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสเกิดฝนโอกาสเกิดกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าโอกาสเกิดหมอกก็มีมากขึ้นด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
นั่วก็จุดวิจัยเวลาเองครับเคะก็แย่แย่ขึ้นอีกฝีน